เพราะว่าล่าสุดนางเทแล้วค่ะผู้ชายขุนพลอิสระนะคะ
ก็หลังจากที่คบกันมา สาม ปีค่ะนะคะ
ก่อนหน้านี้นางเปิดใจแหละว่านางขอแบบพักก่อนนะห่างกัน
แต่ว่าก็ยังมีเยื่อใยค่ะเพราะว่าวันเกิดฝ่ายชาย
ลงรูปพร้อมกับแคปชั่นหวานบอกว่า
ขอให้เป็นความทรงจำที่ดีขอให้เขาแฮปปี้
จริงเกรทเป็นผู้หญิงแบบแฟรงค์แบบตรงอะ

แต่ว่าในฐานะในสเตตัสที่เปลี่ยนไป
เป็นแบบเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ มือไม้มันสั่นบ้างไหม
เฮ้ยซูมหน้าหน่อยได้ไหม
ซูมหน้าหน่อยเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวแล้วขยี้มาก
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามัน

เขาตอบขอบคุณค่ะเขาบอกเขา appreciate มากแบบแบบเขารู้สึกดีมากกับที่เราได้ลงอวยพรเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนะคะนี่

แต่ว่าจริงคือเท่าที่ทราบมา
คือเลิกกันมาประมาณสามเดือนนะคะแต่ว่ายังมีเยื่อใยต่อกันกันนะคะ
คุณพลนี่ก็เลิศเป็นแฟนเก่าปูปายางไงคะ

ก็ไปถามถ่ายงานเดียวกันอ้าวสรุปว่าโสดหนูโสดแล้วค่ะพี่

ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผู้ชายคนนี้นะคะชื่อคุณการนะคะ
ถ้าจำไม่ผิดค่ะก็เป็นนุ่มกับคนเดียว
เคยที่มีข่าวนะคะที่แท็กซี่
คนนั้นนะคะที่ออกเดินออกมาบอกว่า

อะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งไปฟังหยาดดีกว่านะคะ

ตอนนี้ก็โสดค่ะ

ก็แฮปปี้ดี
ก็ดีค่ะชีวิตดีมากตอนนี้ค่ะ

ค่ะก็เลยเสียงแหบนะคะอยู่กับเพื่อนทุกวันนะคะ
เมาส์มอยแน่ เลย ไม่ สบายนะคะก็โสดแล้ว
เทไปแล้วนะคะคนที่เคยมีข่าวด้วยกันนั่นแหละค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอย่างหยาดทิพย์รัชปาลนะคะ
ก็คงจะหานุ่มใหม่ได้นะคะ